สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาแนะนำ
เคล็ดลับการดูแลสุขภาพ อื้อหือ ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อ เราจะมาแนะนำเคล็ดลับการออกกำลังกายยังไง
ให้ดู fit firm โอ้ไม่ใช่ อ๋อ รู้แล้ว
เราจะมานิยามคำว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์ แล้วก็ดูว่าเคล็ดลับมีอะไรบ้าง

สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋ไก่ ณัฐิชานามวงศ์นะคะ
เป็นเจ้าของช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์
จุดเริ่มต้นเก๋ไก๋สไลเดอร์
เริ่มต้นทำคลิปเลยก็ปีสองค่ะ เหตุผลก็คือทำเพื่อหารายได้
ตอนนั้นคิดว่าช่องทางไหนหารายได้ได้เราก็ทำ
หนูก็มีแบบว่าไป cast งานไปอะไรด้วย
แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีคนจำเราได้
คนที่ทำ YouTube ส่วนมากจะ cover ร้องเพลงเยอะมาก
วิวเยอะๆก็มาจากร้องเพลง ตอนนั้นได้ประมาณล้านวิวนะคะ
ก็ไม่ได้รายได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ถ้าเรา cover เพลงคนอื่นเราต้องเอารายได้ที่เราได้อะ

ที่คนรู้จักเยอะๆแล้วลงข่าวก็จะมี
เราปลดหนี้ให้คุณแม่โดยเอาเงินยัดใส่กระติบข้าวเหนียวหนึ่งล้าน
อันนั้นอะน่าจะแบบว่าเฮ้ยคนก็สงสัย
อาชีพยูทูบเบอร์นี่มันสามารถหาเงินได้เป็นล้านเลยเหรออะไรเงี้ย

คือรายได้เนี่ยถ้าไม่รับสปอนเซอร์ถ้าไม่ได้จากคนดู
แล้วก็ไม่ได้จากงานที่เราทำอย่างอื่นอะ
เราก็คงเก็บไม่ถึง
คนแบบไหนคะ โอ้ ไม่ที่คิดนานเพราะว่าคิดว่าเราเป็นหลายแบบมากเลยอะ
ที่เห็นแบลแบลทำเสียงสองเสียงสามอะ
ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรนั่นมันคือตัวตนของหนู
เราเป็นแบบนั้นจริงในโหมดณเวลานั้น
แต่ว่าเวลาทำงานหรือว่าเบื้องหลังอะ

แล้วก็มองไปในอนาคตอยู่ตลอดเวลา

แล้วก็เรียนรู้กับอดีตด้วย

ไม่ยึดติดแล้วก็ไม่เครียดกับอะไรมากเกินไป

พี่เก๋ไก่เน็ตไอดอล

ตอนนั้นเรารู้สึกเฮ้ยดีว่ะเรามีคนติดตาม
คำว่าเน็ตไอดอลคือคนที่มีผู้ติดตามเยอะ

ตอนนี้หนูเปลี่ยนแล้วค่ะ ก็มาทำคอนเทนต์ใน YouTube
ก็เรียกได้ว่าเก๋ไก่ยูทูบเบอร์

เราต้องไม่ใช่อยู่แค่เราทำคลิปไปวันแล้ว
มันต้องสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้

หนูอยากจะเป็นแบบช่องเด็กช่องหนึ่งด้วยซ้ำ

ที่อยากจะหันมาสร้างอะไรที่มัน

เวลาเจอคอมเมนต์แรงๆ พี่รับมือยังไงคะ
แฟนคลับโรคจิตเหรอคะ ก็มีบ้างมีบ้าง
ก็เขาก็จะมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไร

ต้องแยกให้ออกว่าคอมเมนต์ไม่ดีหยาบแล้วก็ด่าเรา
หรือคอมเมนต์ที่เขาเชิงให้พัฒนา
คือพูดว่าเขาเห็นอีกแบบนึงนะ

เราฟังแล้วเราก็อ่านดู เออ เราก็เปลี่ยนได้นี่
สไตล์ของเราอะถ้าเราทำเป็นช่อง
เกี่ยวกับความรู้หนูบอกเลยว่า ช่องเราไม่มีคนตามเยอะถึง สิบ ล้าน
อยากได้ความบันเทิงแล้วก็ดูได้เรื่อยดูอะไรอย่างนี้
อุปสรรคพี่เก๋ไก่ทำยังไงคะ อุปสรรคมันมีค่ะ มีเยอะ
แต่ว่าพอเราแก้ปุ๊บเราจะไม่เก็บมาคิดแล้วไง
คนอื่นเลยเห็นเราแบบไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยมีอุปสรรคไม่มีอะไร
พอมันผ่านไปแล้วเราก็แบบปล่อยมันไปเลยอะ
เรื่องพวกนี้ถ้าไม่ได้ฝึกเราก็จะไม่ได้คิดได้แบบนี้
เฮ้ยถ้าเราเจอเรื่องแบบนี้เราก็ชอบจินตนาการเราจะทำยังไง

เหมือนการว่ายน้ำอะถ้าเราแบบจะจมน้ำเราไปฝึกว่ายน้ำตอนจะจมเราก็จมใช่ไหม
เราเจออุปสรรคเราต้องเตรียมวิธีคิดอะต้องทำยังไงถ้าเจอเรื่องแบบนี้
ลับก็คือถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าอยากได้เพื่อกระแสให้มันบูม
แต่มันอยู่ได้ไม่นานเราก็ทำได้แค่คลิปเดียว
เราต้องทำไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยค่อยหาอะไรมาเสริม
ทุกวันนี้ที่มาได้ตรงนี้ก็คือมันไม่ได้แบบอยู่ดีมาปล่อยมาหมดเลย
แล้วค่อยพัฒนาไปเรื่อยเรียนรู้กับมันไปเรื่อย
แล้วก็ดูว่าคนอยากได้อะไร คนอยากดูอะไร
เราจะรู้ว่าเราควรจะทำอะไร และเราจะไม่ใช่แบบการก๊อปก๊อปก๊อปก๊อปกัน
อ่าอะไรอย่างงี้ อนาคตอยากทำอะไรคะ?
มองภาพไว้คือสิ่งที่หนูทำมันไม่ได้อยู่ตลอด
คือมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดแน่นอน
ถ้าทำไปนานๆหนูคิดว่าหนูอาจจะมีพร้อม
ซื้อบ้านปลูกผักซื้อไก่มาเลี้ยง
ชีวิตมันก็มีอยู่ประมาณนั้นแหละพี่
ฝากบอกน้องๆที่อยากเป็นยูทูบเบอร์หน่อยค่ะ
อยากจะให้คนอื่นสามารถสร้างรายได้ด้วยตัวเองได้
แล้วก็คือถ้าหนูไม่ทำให้เขาเห็นในวันนี้

คิดว่าเด็กคนนี้ทำมาเพราะว่าเขาโชคดี

แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ทำกันสองคนก็คือ

เราสร้างมาทุกอย่าง

เงินทองหรือความรัก

มันครอบคลุมทั้งหมดเลย